จะพาไปดูนะคะเป็นภาพที่คนเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้

เขาถือมีดทำครัวแล้วโวยวายไปไปมามา
โวยวายมันไม่เท่าไหร่แต่จับสามีตัวเองเป็นตัวประกัน

ไปไกล

ลงลงเด็กเดี๋ยวไป โอ้โห เนี่ย

อุ้ยเป็นไงอะ เสียงเขาแบบไอ้นี่เลยนะ
เขาตะโกนออกมาด่าทอตลอดเวลาด้วย

คนก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุสักประมาณสี่สิบสี่ปี
อย่างที่บอกเธอถือมีดทำครัวไว้

เต็นต์จำหน่ายรถยนต์มือสองนะคะ

อยู่ในตำบลต้นโพอำเภอเมืองสิงห์บุรีค่ะ

มีการใช้มีดไปฟันที่รถที่จอดอยู่ภายในเต็นต์เนี่ย

ทางด้านเจ้าของเต็นต์รถค่ะคุณประสูจน์พระยิ้ม

หญิงสาวคนนี้มีอาการป่วยทางจิต
แล้วอาการอยู่ดีก็กำเริบขึ้นมา

และตอนตีสามอยู่ดีเกิดคลุ้มคลั่ง

เนี่ยก็เอาเอาไอ้มีดมาเนี่ย
โอ้โหฟันรถอะไรเขาพังไป

พูดจาไม่รู้เรื่องก็ใช้มีดไปฟันกระจก

พูดไม่รู้เรื่องแล้วมัน ฟันอะไรมั่งอะ ไม่รู้มันเดินมีดจากนั่นนะกระจกแล้วก็ไปทั่วนะ โอ้ตำรวจสายตรวจสภเมืองสิงห์บุรีนะคะก็

นานจะให้ผู้หญิงคนนี้นะคะวางมีดลงแล้วตำรวจเนี่ยระหว่างคุยคุยคุยเขาทำไงรู้ไหม

ก็เลยต้องใช้จังหวะทีเผลอให้
เธอวิ่งหนีออกมาจากห้อง
อะวิ่งหนีออกมาได้แต่เธอไม่ยอมสงบสิ

ถืออาวุธมีดเดินไปทั่วเต็นต์รถเลย
อย่างที่บอกคนงานรวมทั้งเด็กที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
ต่างหนีเอาตัวรอดกันใหญ่เลยนะคะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่เรียกกำลังเสริมค่ะ
แล้วใช้ไม้งามคุมตัวค่ะ
วาง

ไอ้บอลไปข้ามลงข้ามไปข้ามไป ข้ามไปข้ามไป
โอ้โหกว่าจะควบคุมตัวได้นี่ดุเดือด
แล้วจริงเธอก็เป็นหญิงสาวที่ค่อนข้างตัวใหญ่นะคะ
ตำรวจก็หลายนายเลยพยายามเอาไม้งามเข้าไป

แล้วก็มีตัวโล่กันเอาไว้ด้วย

เข้าไปชาร์จแบบนี้สุดท้ายคุมตัวไปได้
นำตัวเธอส่งโรงพยาบาลสิงห์บุรีรักษาต่อไปค่ะ